เพราะว่าสิ่งที่เขาทำนี่คือเป็นประโยชน์ต่อเด็ก
เพราะว่าเห็นเด็กกำลังจมน้ำก็ลงไปช่วย
เด็กสองคนจมน้ำช่วยได้หนึ่งอายุสิบขวบเอาขึ้นฝั่ง
อีกหนึ่งคนนั้นช่วยไม่ไหวและตัวเขาเองก็โดนน้ำพัดแล้วก็ซัดแรง
สุดท้ายจมดับเสียชีวิตสองศพนะฮะ

นาทีที่ชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็พยายามที่จะโยนอุปกรณ์

คือตรงนี้น้ำมันแรงมากเป็นฝ่ายน้ำล้นนะฮะ
โอ้โหนี่ซัดแบบยิ่งกว่าคลื่นในทะเลอีกนะคะเนี่ย
แล้วพอเราพยายามจะต้านด้วยแรงของน้ำ

เด็กอาจจะถูกกระแสน้ำพัดและจมหายไปก็ได้
นี่คือฝ่ายยางบ้านบ้านคำสะอาดอำเภอน้ำยืนที่อุบลราชธานีครับ

ช่วยเด็กชายอายุสิบขวบขึ้นมาได้
เด็กคนนี้เล่าให้ฟังว่าไปเล่นน้ำในฝ่าย
กับพี่ชื่อว่านางสาวสิรินทิพย์อายุ สิบเจ็ด
แล้วถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากพัดไปอยู่ช่วงกลางฝ่าย
ตอนแรกอาจจะเล่นแค่ริมฝั่ง ค่ะ แล้วโดนน้ำพัดไปตรงกลาง จังหวะนั้นพลเมืองดี
ซึ่งเขานั่งตกปลาอยู่ชื่อว่าคุณสหภาพเสนครามอายุ
ตัดสินใจลงไปช่วยทั้งคู่ครับ
เพราะว่าเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งกำลังจะจมน้ำ

นางสาวซีรินทิพย์อายุสิบเจ็ดเนี่ยต้านแรงน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากไม่ได้จมหายไปก่อน
นายสหภาพพลเมืองดีพยายามช่วยเด็กผู้ชายอายุสิบขวบเอาไว้
จนกระทั่งสามารถที่จะส่งน้องเขาไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยได้ครับ
แล้วตัวเองพยายามที่จะไปช่วยผู้หญิงอีกคนนึง
แต่สุดท้ายหมดแรงแล้วถูกน้ำพัดจมหายไปอีกคนหนึ่ง
มีชาวบ้านที่เขาเห็นโยนเชือกลงไปช่วยเอาไว้
ก็ช่วยมาได้แค่หนึ่งเท่านั้นเองก็คือเด็กผู้ชายอายุสิบขวบ
แล้วดึงขึ้นฝั่งได้ส่วนอีกสองเนี่ยช่วยไม่ทันครับ
ทีมกู้ภัยช่วยกันงมค้นหาจนกระทั่งพบร่างนายสหภาพพลเมืองดี
เสียชีวิตในวัยเบนเจอร์เพศพอดีเลยฮะยี่สิบห้าปี
อีกศพหนึ่งร่างของนางสาวสิรินทิพย์อายุสิบเจ็ด
ไปติดอยู่ที่ต้นไม้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณร้อยเมตร
พบร่างช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ครับ
งานศพเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ร่างของนายสาภาพนั้นญาติญาติและครอบครัว
นำร่างมาแล้วก็ พักไว้ที่บ้านพักก่อน
มีคนในครอบครัวคนในหมู่บ้านร่วมไว้อาลัย
พ่อผู้ตายเล่าว่าปกติตัวเขากับลูกชายเนี่ยทำงานที่ฉะเชิงเทรา
กลางเดือนที่ผ่านมาปู่ของนายสหภาพป่วยหนัก
ก็เลยพากันกลับมามาดูใจปู่
จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
เพิ่งเผาศพของปู่ไป ยี่สิบหก กรกฎาคม
นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อตอนงานศพของปู่นะฮะ
แล้วตัวนายสาภาพก็คือคนที่ถือกรอบรูปสีทองของปู่นี่แหละครับ

ตัวตัวของพ่อแล้วก็ลูกชายคือนายสาภาพ
มีกำหนดที่จะกลับฉะเชิงเซาไปทำงาน
ก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
แต่ว่าวันที่เกิดเรื่องคือ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
คือหนึ่งวันก่อนจะกลับเนี่ยลูกชายไปตกปลา

สุดท้ายตัวเองโดนน้ำพัดซัดจมหายไปแล้วก็เสียชีวิต
พ่อเองก็ตกใจแล้วก็ช็อกมากนะฮะ ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์

สูญเสียครั้งใหญ่แบบนี้ คนแรกที่สูญเสียก็คือ พ่อของพ่อ ปู่นั่นเอง ค่ะ
จะเผาศพปู่ไปกลายว่ามาเสียลูกชายไปอีกครับ
ลองฟังคุณพ่อฮะ ว่าลูกชายผมนั่นไปซอยเหลือว่าจมบ่ท่านเห็นผมก็บึ้งรถออกไปหาที่ฝายน้ำล้นเลยครับ ตอนนั้นเขาไปไปถึงเราเห็นเขาเห็นยังไงครับ มีแต่คนมุ่งครับบ่มีหยังมีแต่น้ำแล้วครับบ่มีหยัง
แสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณพ่อและครอบครัวของคุณสาภาพนะครับ
ขณะที่อาการของน้องผู้ชายอายุสิบขวบที่ถูกช่วยขึ้นมาได้ครับ
ปลอดภัยแล้วแล้วก็พูดคุยได้ปกติแล้ว
น้องก็เล่าให้ฟังแล้วก็บอกว่าขอบคุณพี่สาภาพมากๆที่ช่วยเหลือเขา
จนพี่สาภาพต้องจมน้ำตาย
เสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น ปู่ของเด็กครับ ปู่ดาราอายุ
บอกว่ารู้สึกรู้สึกเป็นพระคุณมากเลยแล้วก็ขอบคุณมากที่
นายสหภาพช่วยหลานผมเอาไว้ เสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นคือ ห้าพัน บาท ล่าสุด
วันนี้ครอบครัวและญาติของนายสหภาพและนางสาวสิรินทิพย์ นำ
ร่างของทั้งสองคนเนี่ยมาเผาที่ป่าช้าบ้านคำสะอาดหลังจาก
เพ็ญกุศลตามประเพณีเพียงแค่หนึ่งคืนนะฮะก็เผาที่
กองฟอนกลาง แจ้งแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเขาบอกว่า ค่ะ อืม
คือตายไม่ปกติแบบนี้ก็ต้อง รีบทำพิธี ด้านนายกอาสาสมาชิก ค่ะ
สภากาชาติอำเภอน้ำยืนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลง
พื้นที่ให้กำลังใจพ่อของนายสหภาพมอบเงินช่วยเหลืออีก
จำนวนหนึ่งและเตรียมทำเรื่องเพื่อเสนอในอำเภอ ยกย่องเป็น
คนดีสีสังคมเป็นฮีโร่เสียสละตัวเองช่วยเหลือคนที่
กำลังจะจมน้ำจนกระทั่งตัวเองเสีย ชีวิตนะครับ ขอเป็น ดูแลก็
กำลังใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอีกครั้งครับ